คุณผู้ชมคะเปลี่ยนอารมณ์กันสักนิดนึงนะ
มากันที่คู่จิ้นคู่พระคู่นางของเรากันบ้างดีกว่า
สำหรับเบลล่ารานีนะคะแล้วก็โป๊บธนวัฒน์นะ
คุณผู้ชมจำกันได้ใช่ไหมก่อนหน้านี้เบลล่าเขาติดโควิด
ล่าสุดพี่โป๊ปของเราก็ติดโควิดไปกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
คือพี่โป๊ปเนี่ยไม่ได้ติดมาจากเบลล่านะอย่าเข้าใจผิดนะ
แต่ที่บอกว่าส่งไม้ต่อในกองละครพรมลิขิตเนี่ย
คือเบลล่าเนี่ยเขาเพิ่งจะหาย
แต่พระเอกอย่างพี่โป๊ปก็ดันมาเป็นโควิดซะอีกนะคะ
งานนี้ก็เลยทำให้กองถ่ายเนี่ยต้องหยุดพักไปชั่วคราว
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะเราเจอเบลล่าในงานอีเวนต์ที่เธอเป็นพรีเซนเตอร์
ก็เลยอัปเดตกันสักหน่อยนะคะว่า
ในฐานะรุ่นพี่ที่เคยมีประสบการณ์มาแล้ว
แนะนำรุ่นน้องอย่างหนุ่มโป๊ปเขายังไงบ้าง
คือเคยติดมาแล้วเนี่ยแนะนำยังไงบ้างเรื่องยงเรื่องยาหรือวิธีการปฏิบัติตัว
บอกเลยนะว่าเขามีการส่งกำลังใจให้กันส่งความห่วงใยให้กันอยู่ตลอด

รุ่นพี่ พี่โป๊ปก็จะถามว่าพี่จะหายไหมทำไมพี่ถึงเป็นไข้ทำไมพี่ถึงไอขนาด
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบใจเย็นๆนะ แบบแค่สิบวันเดี๋ยวมันก็
เขาก็แบบกังวลนิดนึงแหละเขาก็กลัวสุขภาพระยะยาวแต่ว่า
เราก็ต้องมองให้มันเป็นเรื่องเรื่องธรรมชาติอะเพราะว่าแบบใครๆก็เป็น อืมนะคะ
ซึ่งในกองละครพรมลิขิตเนี่ยนอกจากพี่โป๊ปจะป่วยแล้วนะคะ
ยังมีกรณีการเสียชีวิตของน้องบีมประพังกรหนึ่งในทีมนักแสดงของเรื่องนี้ด้วย
ซึ่งเบลล่าเองก็ยอมรับนะว่าโอ้โหตอนที่ทราบข่าวก็ตกใจมาก
แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของน้องบีมด้วยนะคะ
ล่ายอมรับว่าตอนนี้ยังไม่มีคิวได้ร่วมงานกับน้อง
แต่เชื่อว่าถ้าไม่เกิดเรื่องราวขึ้นยังไงก็ต้องเจอกันในกองถ่ายอย่างแน่นอนค่ะ
ซึ่งตอนนี้แม้กองละครพรมลิขิตอาจจะพักการถ่ายทำอยู่
แต่เบลล่าบอกนะคะว่าช่วงนี้ก็ถ่ายก็เร่งถ่ายกันอย่างเต็มที่
ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมเอฟซีละครเรื่องนี้อดใจรอกันสักหน่อย
ไม่นานเกินรอได้ชมกันอย่างแน่นอนนะคะ
ก็เป็นภาคต่อของบุเภสันนิวาสที่หลายคนรวมถึงเราสามคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอดูเหมือนกันนะคะ
และในงานเดียวกันนี้ค่ะก็ได้เจออีกหนึ่งสาวน้องนิชานั่นเองนะจ๊ะ
ซึ่งหมายถึงการเคารพการตัดสินใจหรือเคารพการกระทำของผู้อื่น
คือต้องบอกก่อนนะว่าช่วงเวลาที่น้องโพสต์เนี่ยเป็นช่วงที่โตโน่เขาออกมาเคลื่อนไหวถึงการจากไปของอดีตคู่ชีวิต
ดังนั้นก็เลยมีคนเชื่อมโยงไปว่าเอ๊ะอาจจะเกี่ยวกับตรงนี้หรือเปล่า
ซึ่งนิชานะคะขอชี้แจงว่าข้อความนั้นน่ะเป็นแค่มุมของเธอคือไม่ได้เกี่ยวยงกับเรื่องใดเลย
แต่เธอก็เข้าใจหลายหลายมุมที่คนออกมาแสดงความคิดเห็นกันนะคะแล้วก็ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดด้วยค่ะ
มันไม่ได้มีใครมาทำให้กระทบเรา แต่เรารู้สึกเองเราก็เลยโพสต์แบบนั้นไปมากกว่า
เพราะว่าเราเราโพสต์ไปด้วยความที่มันไม่ได้เชื่อมโยงกับใครเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่
แต่มาคิดอีกมุมหนึ่งก็เข้าใจทุกคนได้ว่าแบบเราเราเราเข้าใจของเราแต่ว่าคนก็อาจจะไปคิดในมุมของเขาเองได้
อันนั้นเข้าใจได้แต่ว่าก็อยากจะบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรแบบที่ทุกคนคาดเดาไปเลยมันไม่ใช่
จริงก็ขอโทษแล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่แบบทำให้เป็นห่วงแต่จริงแล้วตัวหนูเองแบบไม่ได้มีอะไรเลยจริง อืม
เป็นคำยืนยันเป็นคำเคลียร์จากใจว่ามันไม่ได้มีอะไรอย่างที่หลายคนเข้าใจกันนะคะ